เอาล่ะครับวันนี้มาถึงช่วงใหม่ของเรา

ทุเรียนมาแล้วในคอลัมป์ของกินถิ่นเรานะครับ

คุณผู้ชมมีของกินที่ไหนดีแนะนำ

ถ้าเรารู้เราจะตามไปชิม
ของกินถิ่นเราวันนี้พาไปที่ประจวบคิริขัน
ไปดูทุเรียนป่าละอู
เขาบอกว่าเป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อ
อร่อยหวานกรอบหอมจริงนะครับ
และในปีนี้ผลผลิตออกมาหน้าสวน
ราคาพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
โอ้โหนี่เฉพาะหน้าสวนนะ เฉพาะหน้าสวนนะ
ถ้าส่งขายอีกนะครับเพราะว่าอะไร
ตอนนี้ทุเรียนบ้านเราได้รับความนิยมอย่างมาก

ติดตามในช่วงของกินถิ่นเราได้เลยฮะ

แล้วก็สถานที่ตากอากาศที่อากาศดีแล้วนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อค่ะ
นั่นก็คือทุเรียนป่าละอูนั่นเอง
ราคาที่ตลาด สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
แต่ตอนนี้เรามาถึงในสวนเลยนะคะ
อยู่กับคุณแพรวซึ่งมาเหมาทุเรียนนี่แหละค่ะ

ให้ดูหน่อยว่าทุเรียนที่ป่าละอูนะคะมีจุดเด่นยังไงบ้าง
จริงแล้วทุเรียนป่าละอูอะค่ะเราจะมีจุดต่างจากทุเรียนที่อื่นอยู่นะคะ
จริงพันธุ์ป่าละอูเนี่ยก็เป็นพันหมอนทองเหมือนกัน
แต่เขาเรียกว่าเป็นหมอนทองป่าละอูค่ะ
ก็คือเราจะเห็นว่ารสชาติของทุเรียนเนี่ย เนื้อทุเรียนของที่นี่นะคะ
เนื้อเนื้อเขาจะละเอียดมากกว่าปกติ แล้วรสชาติเนี่ยก็จะเน้นไปทางหวานมันแล้วก็กรอบที่กลมกล่อมนะคะ
แพรวันเจริญศรีทองกุลได้ตัดทุเรียนในสวนที่เหมาไว้ แล้วนำไปขายที่แผง
ขณะที่บางส่วนมีลูกค้าออเดอร์ไว้
ทุเรียนป่าละอูที่นี่ส่วนใหญ่เป็นพันหมอนทอง
ชาวบ้านจะซื้อกิ่งมาจากจังหวัดชุมพร
แต่ทุเรียนที่นี่จะมีลักษณะพิเศษกว่าที่อื่น
คือเม็ดลีบเล็ก เนื้อหนาละเอียด
เนื้อแห้ง หวาน มัน และกลิ่นไม่รุนแรง
จึงเป็นที่ต้องการของตลาด
โดยมีผลผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอจำหน่ายค่ะ
เทคนิคพิเศษของการตัดผลทุเรียนที่นี่คือก่อนตัด
จะต้องงดการให้น้ำหนึ่งสัปดาห์
ความร้อนจะขับน้ำออกจากผลทุเรียน
ทำให้ทุเรียนที่นี่มีเนื้อแห้ง
ตัวเนื้อของทุเรียนเนี่ยมันจะชิดกับเปลือกมาก

แต่พอช่วงทุเรียนที่เริ่มจะแบบว่าเหมือนกับ
เขาเริ่มจะสุกและเนื้อทุเรียนนะคะ
มันจะยุบตัวเข้าไปด้านในนิดนึง
มันก็จะเกิดช่องว่างระหว่างเปลือกกับตัวเนื้อ
พอเราเคาะไปเนี่ยเสียงมันก็จะออกเป็นโปร่งๆ
ดอกอ้อทองอ่อนเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนมากว่า สิบ ปีบอกว่า
ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่เป็นพื้นที่มีลักษณะเทือกเขาสลับที่ราบลุ่ม
มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์

เป็นการนำเอาแร่ธาตุไปเติมเต็มให้พื้นที่การเกษตร
ทำให้ทุเรียนที่นี่มีเอกลักษณ์และรสชาติที่ดี
ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการปลูกทุเรียนที่น่าสนใจของป่าละอูคือ
ชาวบ้านนิยมปลูกกล้วยแซมทุเรียน
เพื่ออาศัยใบกล้วยและต้นกล้วยเป็นร่มเงาช่วยบังแสงแดด
เพราะทุเรียนที่ปลูกใหม่ไม่ค่อยทนต่อแสงแดดมากนัก
เพราะว่าทำให้ดินชุ่มชื้น แล้วก็เหมือนกับว่ากล้วยอม ช่วยทำให้น้ำ
เหมือนกับอมน้ำเวลาทุเรียนมันร้อนร้อนอย่างเงี้ย มันโดน
โดนความเย็นของกล้วยมันก็จะทำให้สดชื่นไปด้วย
อีกอย่างหนึ่งกล้วยทำให้เหมือนกับว่าเป็นร่มใบร่มไม่ให้ใบทุเรียนมันแห้ง
พอเวลามันโดนแดดมันก็ไม่ไหม้
ทุเรียนป่าละอูจะเริ่มมีผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนของทุกปี
ราคาจำหน่ายตามท้องตลาดกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนราคาหน้าสวนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง สามสิบ บาท
เนื่องจากปีนี้ในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ทำให้ทุเรียนออกผลผลิตน้อย
แต่ชาวบ้านไม่ได้มีกำไรลดน้อยลง เนื่องจากราคาพุ่งสูงขึ้น
ปัจจุบันพื้นที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่
มีผลผลิตประมาณ สามร้อย ตัน และมีแนวโน้มว่าจะมีเกษตรกรให้ความสนใจปลูกเยอะขึ้น
เพราะสร้างรายได้ดีและการตลาดมีแนวโน้มเปิดกว้าง
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน